วันพุธบ่ายสามค่ะคอการเมืองนะคะรอฟังอยู่นะคะ
จากการที่ทางสารรัฐธรรมนูลค่ะจะออกนั่งบันลังนะคะ
วินิจฉัยกรณีความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จะสิ้นสุดลงหรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
สจากพรรคเพื่อไทยไปร้องไว้บอกว่า
เอานายกรัฐมนตรีเกษียณอายุราชการมาตั้งหกปีแล้ว
ทำไมยังคงอยู่ที่บ้านพักล่ะ คดีนี้เรียกสั้นๆว่า ใช่
คดีบ้านพักหลวงนายกรัฐมนตรีนะคะบ้านพักของนายกรัฐมนตรี
อยู่ในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ถนนวิภาวดีรังสิต
ทีนี้ค่ะวันนี้ทีมข่าวของเรานะคะได้มีโอกาสไปพบกับนายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็เลยถามเรื่องนี้ท่านท่านมีความกังวลเรื่องนี้อย่างไร
นายกรัฐมนตรีตอบแบบนี้นะคะบอกเป็นดุลพินิษฐ์ของศาลแหละ
อย่าไปคาดเดาอะไรมากส่วนตัวไม่ได้คิดอะไรมาก
เพราะเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมที่เคารพทุกประการ
ไม่ขอแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้
แต่ในช่วงเวลานี้บ่ายสามของวันพุธที่หน้าศาลรัฐธรรมนูลค่ะ
กลุ่มราศดรเขาไปนัดชุมนุมกันด้วยนะ
วันเดียวกันเวลาเดียวกันเลยที่หน้าสารรัฐธรรมนูญนะคะ
ก็ต้องถามนายกรัฐมนตรีกลับไปอีก
นายกคะนายกมีความคิดเห็นอย่างไร
นายกบอกว่าน่าจะไม่ถูกต้อง
เพราะการกดดันสารเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย

นายกรัฐมนตรีบอกถึงกลุ่มราศดรที่นัดชุมนุม
ในวันที่พุธที่สองธันวาคมนี้นะคะ
นายกรัฐมนตรียอมรับอีกว่ามีแนวคิดเหมือนกัน
ที่จะไปอยู่บ้านพักส่วนตัวนอกค่ายทหาร
นายกพูดว่าอะไรต่อไปฟังเสียงนายกหน่อยค่ะ คืออย่าเพิ่งไปคิดล่วงหน้ามากนักนะผมคิดว่าก็เมื่อตัดสินมาแล้วก็ว่าอีกทีนะก็ผมก็เคารพทุกอย่างว่าจะออกมาก็แล้วแต่ผมก็รับได้
ส่วนการชุมนุมที่จะมีขึ้นวันพุธนี้
ทางรัฐบาลเองประเมินสถานการณ์อย่างไร
เรื่องนี้ไปถามพลโทคงชีพตันตระวานิชโฆษกระทรวงกลาโหมค่ะ
แถลงภายหลังจากการประชุมของสภากลาโหมนะคะ
บอกว่าประเมินสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มราษฎรค่ะ
เอกประยุทธ์ไม่ได้พูดโดยตรงในที่ประชุม
แต่ฝ่ายความมั่นคงยังคงติดตามสถานการณ์การชุมนุม

เจ้าหน้าที่เองทุกคนอดทนต่อการยั่วยุ

พร้อมกันได้ยืนยันว่ากระแสข่าวเรื่องการทำรัฐประหารนั้น

ได้รับการยืนยันจากผู้ใหญ่ทุกฝ่ายแล้ว
วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรวมถึงผู้ ผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ดังนั้นขออย่าได้ขยายความให้เกิดความเข้าใจผิดในสังคม
เดี๋ยวจะเกิดความระแวงกันเองนี่เป็นคำยืนยันออกมานะคะจากกรณี
จะมีการทำรัฐประหารหรือเปล่าจากโฆษกกระทรวงกลาโหมค่ะ